หลังจากในแวดวงการเมืองนะครับรู้ชื่อของสวสองร้อยห้าสิบคนกันแล้ว
ในวงการกีฬาก็ต้องมาเช็คกันหน่อยนะครับว่ามีบุคคลในวงการกีฬานั้นไปติดอยู่ในโควต้าสวกี่คนครับ
ถือว่าเป็นบุคคลที่มีความสามารถหลายต่อหลายคนนะครับที่อยู่ในรายชื่อสมาชิกวุฒิสภา สองร้อยห้าสิบ คนนะครับ
เริ่มจากนายวิริศักดิ์โคสุรัตน์อดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาที่เพิ่งจะประกาศลาออกจากตำแหน่ง
เมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาก็ไปรับการแต่งตั้งอยู่ในลำดับที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ครับ
ได้รับผลการแต่งตั้งนะครับเช่นเดียวกันอยู่ในลำดับที่สี่สิบ
คนต่อมาก็คือดาวน้อยสุธินิพาพันธ์ดีกรีอดีตนักบาสเก็ตบอลทีมชาติไทย
แล้วก็หัวหน้าผู้ฝึกสอนบาสเก็ตบอลหญิง
ปัจจุบันนั้นดำรงตำแหน่งผู้ว่าการการยาสูบแห่งประเทศไทยครับมีรายชื่อในลำดับที่ ห้าสิบ
อีกหนึ่งคนในแวดวงกีฬาก็คือพลเอกธวัชชัยสมุทรสาครครับ
อดีตอุปนายกสมาคมลอนเทนนิสครับได้รับเลือกเป็นสมาชิกวุฒิสภาลำดับที่ เจ็ด
และที่เหนือความคาดหมายก็คือคนนี้แหละครับพลตำรวจโทพิสันจุนดิหลกครับ
หรือว่าบิ๊กเจี๊ยบที่ลาออกจากตำแหน่งเลขาธิการสมาคมกีฬาฟุตบอลเมื่อปีที่แล้ว
มีรายชื่อเป็นสมาชิกวุฒิสภาในลำดับที่ หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด ครับ
แล้วก็อีกคนที่ถือว่าคลุกคลีในวงการฟุตบอลคุ้นหน้าคุ้นตาอยู่ช่วงหนึ่งในยุคของโค้ชซิโก้ครับ
ก็คือพลเอกสุรเชษฐ์ชัยวงอดีตผู้จัดการทีมชาติไทยในยุคของโค้ชซิโก้
และเคยเป็นอดีตรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงศึกษาธิการ
ก็มีรายชื่อเป็นสมาชิกวุฒิสภาลำดับที่สอง
พลตรีโอสดภาวิไลครับอดีตนายกสมาคมคนพิการแห่งประเทศไทยนะครับ
สมาคมกีฬาคนพิการนะครับแล้วก็อดีตนายกนะครับสมาคม
คือสองสมาคมทั้งคนพิการปกติแล้วก็นักกีฬาคนพิการ
ปัจจุบันเป็นเลขาธิการคณะกรรมการพาราลิมปิกแห่งประเทศไทย
ก็อยู่ในรายชื่อนะครับโดยอยู่ในลำดับสุดท้ายที่สองร้อยห้าสิบ
คราวนี้ไปดูเรื่องของการร้องเรียนกันบ้างของนักกีฬานะครับ
หลังจากที่โดนเบี้ยวค่าใช้จ่ายนะครับค่าจ้างนั่นก็คือ
นักเตะสีหมอเอฟซีครับดัชกรทองเหลาครับ
แล้วก็นักเตะสีหมอเอฟซีกว่าสิบคน
เข้าร้องทุกข์กับตำรวจกองบังคับการปราบปรามเพื่อให้ดำเนินการนะครับ
ดำเนินคดีกับทางนายธนเดชยงกิจจาธรประธานสโมสรศรีหมอก
แล้วก็ทีมงานรวมหกคนหลังจากที่ไม่รับเงินค่าเหนื่อย
แล้วก็ค่าตัวกว่า ห้า เดือน รวมกันแล้วเนี่ยสิบ ล้านบาทเลยนะครับ
สกรปัจจุบันย้ายไปอยู่กับชนบุรีแล้วก็บอกนะครับว่านายธนเดชให้ผลว่าที่ไม่จ่าย
กำลังรอเงินจากต่างประเทศโดยผัดมาหลายงวดแล้วนะครับ
ทำให้นักเตะในทีมนั้นต้องออกค่าใช้จ่ายกันเองในการแข่งขัน
มีปัญหาเรื่องของการเงินแล้วก็รวบรวมพยานหลักฐานต่าง
ประกอบด้วยสัญญาจ้างข้อความการบ่ายเบี่ยงชำระเงินให้กับทนายความ
แล้วก็ตำรวจกองปราบนะครับไว้เป็นหลักฐานสำคัญ
กรณีก็มีการไปร้องที่สมาคมกีฬาฟุตบอลมาแล้ว
แล้วก็สมาคมนักฟุตบอลอาชีพนะครับ
โดยเรียกประธานสโมสรแล้วก็ผู้บริหารไปพูดคุย
แล้วก็นัดวันจ่ายเงินแต่ก็ยังไม่รับเงินครับ
สมาคมตัดสิทธิ์ของทีมสีหมอกออกจากการแข่งขันในลีกไปแล้วครับ